กินข้าวตังแทน ข้าวตังก้นกระทะสูตรโบราณเออร้านนี้เด็ดทีเดียวเขาบอกว่าเป็นของดีของเด็ดที่จังหวัดตราดค่ะ ข้าวตัง
กินข้าวตังที่ต ราด ตราด
เดี๋ยวพาบุกไปถึงที่ ทำให้ดูเลยนะบ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดหมู่สี่ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดบ้านหลังนี้แหละ วิธีการทำเขาต้องอย่างนี้
เราไปเจอคุณยายปรานีหรือคุณยายแจ๋วอายุเจ็ดสิบสี่ปีคุณยายเนี่ยมีอาชีพทำขนมขายทำหลายอย่างค่ะ
แล้วขนมแต่ละอย่างที่คุณยายทำนะโอ้โหติดอกติดใจคนในพื้นที่วันนี้เลยขอมาแอบแอบดูหน่อยในครัว
คุณยายทำอะไรยังไง เขาทำให้ดูเลยนี่ข้าวตังสูตรโบราณอะอันดับแรกคุณยายเอาข้าวที่หุงสุกแล้วใช่ไหม
มาบดบดบี้ใส่กระทะแล้วไปตั้งไฟให้มันแข็งกรอบ เสร็จแล้วมาทำน้ำจิ้ม น้ำ จิ้มเนี่ยทำไว้เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วนะ อ่า ไอ้นี่น้ำจิ้ม นะ
พอข้าวแห้งกรอบปุ๊บก็เอาน้ำจิ้มที่ทำไว้มัดป้ายป้ายถาดที่ข้าวหน้าตัง เออเสร็จแล้วยังไงก็ปล่อยให้มันสุกนิดนึงให้มันแห้ง
จากนั้นก็ตักออกมา เลาะออกมามันก็จะแห้งพอดีไม่แข็งเกิน ไป นะคะ แล้วก็มาใส่กล่องแพ็คขายกล่องละสี่สิบบาทนะคะ เนี่ยอ๋อนี่ไงเลาะๆมันอย่างนี้ อืม อุ้ยน่า กินอะ เออเฮ้ย
ง่ายเลยบอกเลยทำแบบนี้ขายดิบขายดีเมื่อก่อนเนี่ยคุณยายบอกข้าวตังจะใช้ข้าวก้นกระทะที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ก็ต้องใช้วิธีนี้แทนนะคะแล้วก็ปรับปรุงสูตรน้ำจิ้มน้ำราดให้ปรับไปตามสูตรของคุณยาย
อยากกินตั้งแต่เด็กแล้วนะแบบนี้นะ
แต่ดีนะกรอบเนี่ยดีมากเลย
แต่บางทีไปเจอไอ้ข้าวก้นหม้อที่แบบว่าทิ้งไว้นาน
ฟันโอ้แข็งแข็งเคี้ยวติดฟัน